คุณผู้ชมครับตำรวจออกหมายจับแก๊งทวงหนี้หนึ่งหมื่นบาท
นี่แหละฮะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง โดนแจ้งข้อหานะครับ
ร่วมกันปล้นทรัพย์นะครับโดยใช้ยานพานะ
อันนี้เป็นข้อหาตามหมายจับนะฮะกล้องวงจรปิดในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ย่านคลองสี่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับ
บันทึกภาพรถเก๋งสีแดงคันนี้คันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงจากรถไปคุยกับพนักงานต้อนรับ
แล้วรถคันดังกล่าวก็ค่อยเคลื่อนเข้าไปที่ห้องพัก
ใช้เวลาประมาณอยู่ที่นั่นสี่สิบนาทีแล้วก็มีการขับรถออกมา
ภาพนี้เป็นหลักฐานในคดีที่ผู้หญิงอายุยี่สิบปีครับ
ถูกกลุ่มคนบังคับให้ขึ้นรถแล้วพามาที่รีสอร์ทนี้
มาทวงหนี้หนึ่งหมื่นบาทครับนะครับ
แต่พอไม่ให้ก็ทำร้ายร่างกายแล้วจับโกนผมครับ
เงินสดสามร้อยบาทแล้วก็บังคับให้โอน
ก็คือชิงเงินในบัญชีอีก สองพันสามร้อย บาทนะครับ
หลังก่อเหตุก็พาผู้เสียหายไปปล่อยไว้ที่ตลาดสองร้อยปี
จังหวัดปฐุมธานี ต่อมาครับตำรวจคุมตัวได้หนึ่งในห้านะฮะ
ของผู้ก่อเหตุนะครับ มาให้ปากคำนะครับ
เพื่อสรุปสำนวนสอบสวนว่าร่วมกันก่อเหตุจริงหรือไม่
เบื้องต้นทราบชื่อทั้งห้าคนแล้ว
ขณะเดียวกันนะครับผู้เสียหายอายุ ยี่สิบ ปี
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
หนึ่งในกลุ่มเนี่ยผู้ก่อเหตุมาชี้แจงบอกว่า
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายแล้วชิงเงินนะ
แต่ผู้เสียหายยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงครับ ที่ได้ดูได้ดูข่าวอีกช่องช่องหนึ่งไหมคะที่ทางคุณมิ้นเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคน
ล่าสุดตำรวจนะครับยื่นสารขออนุมัติหมาย
จับสามในห้าของผู้ร่วมก่อเหตุได้แก่
ผู้หญิงเจ้าหนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีผู้หญิงอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็ผู้หญิงอายุยี่สิบสามปีที่ทำหน้าที่

แล้วก็พามาเจอกลุ่มผู้เสียหาย

เพื่อจะดำเนินคดีด้วยเช่นกัน
ส่วนข้อหานะครับเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีฐานร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้
พานะ แล้วข้อหาอื่นๆที่เข้าข่ายรวมทั้งสิ้น สี่ ข้อหา ล่าสุดทีมข่าวไปที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุครับ พนักงานให้ข้อมูลบอกว่า ผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนจ่ายค่าห้องพัก

แล้วก็แจ้งว่าไม่ต้องทอนนะ

เสียงดังสักหน่อยนะหลังจากกลุ่มดังกล่าวออกไป
ไปเจอเส้นผมยังงงว่าเอ้ยทำไมมาตัดผมกันที่นี่ล่ะ
แต่ลูกค้าเปิดห้องลูกค้าก็แจ้งแล้วนะว่าอาจจะมีส่งเสียงดังรบกวนบ้าง

เขาแจ้งค่ะตอนเข้าห้องแต่จริงแล้วก็ไม่มีไม่มีเสียงอะไรเลย
เขาก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะมันมันไม่มีเหตุอะไรที่บอกว่า
เขาอาจจะมีเรื่องอะไรกันแล้วมันไม่มีเหตุไง
มันไม่มีพิรุธอะไรเลยเพราะมาปกติทั่วไปอย่างนี้

หลังจากที่เขาเช็คเอาท์ออกไปอย่างเงี้ยฮะเราก็เข้าไปทำความสะอาดเลย

ก็มีเส้นผมบริเวณที่พื้นห้องค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ในถังขยะก็คือที่เราเห็นเป็นเอกลักษณ์คือในถังขยะเลย
เพราะว่าเขาตัดทิ้งบางส่วนไว้ถังขยะไว้

คุณผู้ชมครับมีรายงานเพิ่มเติมว่า
ยอดเงินยืมหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะฮะของผู้เสียหายเนี่ยนะ

มีการทำข้อตกลงจ่ายคืนวันละห้าร้อยยี่สิบสี่
วันคิดดอกร้อยละยี่ก็คือร้อยละยี่สิบ
โดยเริ่มยืมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็จ่ายมาจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคม
แต่มาถูกก่อเหตุเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคม
หลังจากเธอขาดส่งมาประมาณห้าวัน
ตำรวจอยู่ระหว่างดำเนินเตรียมดำเนิน
คดีในข้อหาความผิดของพรบเงินกู้ด้วยนะครับ